หลายคนคิดถึงความมหัศจรรย์ของตลาดร่มหุบ

ผมเคยไปผมตื่นเต้นมากพอรถไฟมาเขาหุบร่มกันนะครับ
แต่ว่าเขามีการปิดซ่อมแซมเส้นทางรถไฟ
สายบ้านแหลมแม่กลองไปตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมปีที่แล้ว
กำหนดเสร็จเดือนพฤศจิกายนแต่ปรากฏว่าไม่เสร็จ
เขาก็ปิดต่อมาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
เมษายนเตรียมเปิดให้ชมแล้วนะจ๊ะ

ปู น ปูน พอ ปูนปั๊บปิดปุ๊บ หุบปั๊บเลยนะฮะนะครับ
โดยวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทย
เตรียมเปิดการเดินรถไฟสายแม่กลองบ้านแหลม
จังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดสมุทรสงครามแล้วนะครับ
หลังจากปรับปรุงรางรถไฟแล้วเสร็จ
รวมทั้งมหัศจรรย์ของตลาดร่มหุบ
ก็กำลังจะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมกันนะครับ
โดยที่การรถไฟแห่งประเทศไทยทำการปรับปรุงเส้นทางรางรถไฟ
สายบ้านแหลมแม่กลองตลอดเส้นทางประมาณ สามสิบสามจุดห้าเจ็ด กิโลเมตร
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมปีที่แล้ว
แล้วก็บอกว่าจะเปิดเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าไม่เสร็จก็ต้องขยายเวลาออกมาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วัน
กำหนดการเปิดนี้นะครับก็คือวันที่หนึ่งเมษายน
นักท่องเที่ยวตอนนี้สามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตลาดร่มหุบได้แล้ว
แล้วก็ชมความมหัศจรรย์ของตลาดแห่งนี้
โดยพ่อค้าแม่ค้าจะกลับมาหุบร่มให้รถไฟผ่าน
ตามเวลาเดินรถไฟวันละสี่เที่ยวแล้วนะคุณครับ
นะครับก็เที่ยวหกโมงครึ่งถึงประมาณเก้าโมงเช้านะครับ
แล้วก็เที่ยวประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยวเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง

โมงครึ่งเก้าโมงเช้าสิบเอ็ดโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่ง
นะครับแล้วก็จัดตลาดเนี่ยคุณก็จะเห็นอยู่ร่มเขาก็จะหุบทันทีทันใด
ชอบนักท่องเที่ยวที่ไปยืนรอนี่แหละ
แล้วคุณคิดดูสิแผงเนี่ยคือวางใกล้กับล้อรถไฟเลย
นี่พอปุ๊บพอรถไฟไปปุ๊บคือกางร่มต่อ
ใช่กางร่มต่อแล้วก็สินค้าไม่ปลิวไปกับรถไฟนะ
เออเก่งมากนะครับผมเคยไปดูแล้วนะครับ
ก็งบประมาณในการปรับปรุงเส้นทางรถไฟสายบ้านแหลมแม่กลองแล้ว

เพื่อเป็นการยกระดับรางรถไฟด้วยการวางรางรถไฟขนาดร้อยปอนด์
แล้วก็วางไม้หมอนแบบคอนกรีตเพื่อเสริมความแข็งแรงด้วย
ชอบ ดิฉันไม่เคยไปเดี๋ยวไปละวันที่หนึ่งเมษายน
คุณต้องไปดูให้เห็นกับตาคุณจะแบบมหัศจรรย์จริง